คู่นี้อยู่ครบค่ะเขาบอกว่ามารักกันแบบนี้กลางท้องถนน
เอ้า คนขับรถก็ต้องหนีสิคะเอาแล้วรักกันขนาดไหน

คุณ เขาพลอดรัก กัน โอ้โ ห อะไรมันจะ อิ่มเอมขนาดนี้ล่ะ
ขยับไปอีกสัก สามสี่ เมตรเข้าเข้าริมทางได้ไหมคะ
แล้วใครจะไปแยกเขาออกจากกันได้ลงดูสิ คือมีจังหวะเอามือแบบค่อยๆจับ
ค่อยแตะหลังกัน แตะแตะเบาๆแตะเบาๆกันด้วย

ตายตายและเกิดขึ้นกลางถนนและรถคันนี้ต้องจอดค่ะ
ก็พยายามจะแซะไปแซะไปเอ๊ะพอไปใกล้เขาก็ยังไม่หลุดออกจากกันอีกอะ
มันเหมือนคนยืนกอดกันเนอะ เออ ดูดู เอาแต่
แต่ให้ดูก่อนนะว่าเขาตัวใหญ่ไหมอะ นี่บัตรสีบัตรเถลิง
บอกรักกลางถนน โอ้ตายตาย เขายืนกอดกันกลางถนนแบบนี้นะคะ
คือใครหลายคนก็บอกว่ามันคือการพลอดรักกันหรือเปล่า
แต่เราไปหาข้อมูลให้แล้วนะคะว่าการที่ตัวเงินตัวทองเขากอดกันแบบนี้
ลักษณะเขาเป็นการวัดพลังกัน เป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้กัน อ๋อ
ไม่ได้รักกันน่าจะโกรธกันนิดด้วยซ้ำ
ยังไม่ตีกันวัดพลังกันก่อน

ใครล้มก่อนตัวนั้นแพ้ไง เออ ก็ถึงไม่มีใครยอมใครไง
คนก็นึกว่าเขากอดกันพอดรักกันที่ไหนได้
เพราะว่ารักษณะมันเหมือนกอดกันมันเหมือนพอดรักกันนะคะ
เอาทีนี้คลิปนี้หลังจากที่แชร์ออกไปในโลกโซเชียลมีเดีย

ถ้าเป็นไปในทางชู้สาว

เหมือนเห็นแฟนเก่ามันมากับเมียใหม่ของมัน

ถ้าเป็นลักษณะที่เหมือนพี่น้องกันหน่อย
เขาบอกว่าเอ๊ะหรือว่าพี่น้องที่พลัดพลากมาหลายปีแล้วไม่เจอกัน

เอาก็ว่ากันไปนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใด
เมื่อใครเมื่อกี้ใครพูดคำว่าเจ็ดสิบสองอะไร

จากไหนสงฆ์มาจากไหนคะบอกที่มาด้วย
แต่ไม่แน่ใจว่าเขาออกมาอย่างนี้ได้ยังไงนะคะ
แต่ว่าทะเบียนรถที่เห็นเหตุการณ์นี้คือ แปดเก้าศูนย์หก ค่ะ

ไม่แน่ไม่รู้เหมือนกัน คิดไปเอง กลมๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ